สวัสดีครับในค่ำคืนนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนของวันแม่นะครับตลอดทั้งวันหลายคนคงได้ออกไปทำกิจกรรมต่างๆบางที่มีฝนตกบ้างบางที่อากาศดีบางที่อากาศร้อนแต่แน่นอนครับ
พรุ่งนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับดังนั้นในค่ำคืนนี้หลายคนอาจจะนอนดึกได้นะครับแต่ถ้าหากใครนอนดึกๆแล้วเนี่ยนะครับมีหนึ่งปรากฏการณ์รอคุณผู้ชมอยู่นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าโดยเฉพาะวันนี้วันแม่ครับเป็นวันที่เราจะสามารถเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือฝนดาวตกวันแม่หรือว่าฝนดาวตกเพอร์ซิดนั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากดูมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะเจอกลุ่มดาวแบบนี้นะครับ
บริเวณดังกล่าวครับก็จะเห็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกตกลงมาจากบนท้องฟ้าอัตราเฉลี่ยเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสิบดวงต่อชั่วโมงนะครับ
หลังตีสามเป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงรุ่งเช้า
บริเวณที่มีฝนตกอาจจะไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนมากนักนะครับ

สมุทรแปซิฟิกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เฉลี่ยตรงนี้ก็ประมาณสามลูกที่เป็นตัวหลักนะครับ
ก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ดึงเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดเข้ามาปะทะกับแนวชายฝั่งในประเทศไทยยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นคลื่นลมยังคงแรงครับสูง สองถึงสี่ เมตรในฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
ภาพรวมทั้งหมดนี้ทำให้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ในวันพรุ่งนี้จุดไหนมีฝนตกบ้างเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จุดที่ต้องระวังสถานการณ์ฝนก็ประกอบไปด้วย

ราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีแล้วก็นครสวรรค์นะครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนก็คือจันทบุรีกับตราด
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับจุดที่อาจจะมีฝนตกเยอะหน่อยก็คือ
เพชรบุรีประจบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
คลื่นตอนบนจนถึงตอนกลางสูงหน่อยนะครับประมาณสองเมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันจุดที่ต้องระวังฝนก็คือ
ระนองกับพังงาครับแต่คลื่นต้องระวังนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปสูงสองสี่เมตรโดยเฉพาะตอนบนถึงตอนกลาง
ส่วนตั้งแต่ตอนกลางไปถึงตอนล่างของภาคครับทะเลสูงประมาณสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
นี่คือสถานการณ์ฟ้าฝนที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ